อีกหนึ่งความคืบหน้าสำหรับกรณีเซียนมวยสองคน

ไม่ลงรอยกันเรื่องของราคาต่อรองต่างนานา
สุดท้ายมีการเจาะยิงกันหน้าสนามมวยลุมพินี
จนทำให้มีเซียนมวยคนหนึ่งเสียชีวิตก็คือดาสะพานใหม่
บรรยากาศงานศพก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วค่ะ
ทั้งครอบครัวญาติญาติรวมถึงพี่น้องเพื่อนร่วมสถาบันนะคะ
ก็มาร่วมงานศพของดาสะพานใหม่
หรือว่านายอัศดาทัพน้อยวัยสี่สิบแปดปีกัน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นคืนวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ
ตูนรุ่นน้องของดาสะพานใหม่ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยว่าคืนวันนั้นเนี่ยนะคะ
ดาเนี่ยโทรศัพท์มาหาเขาบอกว่ามีเรื่องที่สนามมวยเวทีลุมพินี
เขาก็เลยรีบเดินทางมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอพูดคุยกันก่อน

หลังมวยชกเสร็จค่ะนายบอลบอลใต้ที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ก็เดินลงบันไดมาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัย

เพราะว่าข้างในเนี่ยก็มีประชาชนธรรมดาที่เขาไปนั่งดูมวยกันด้วย

พอออกมาข้างนอกเท่านั้นแหละค่ะฝ่ายของนายบอลเนี่ยยกพวกมารอกันกว่ายี่สิบคน
ส่วนฝั่งของนายดามีประมาณสิบคน
จากนั้นนายบอลเดินกลับไปที่รถแล้วย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
แต่คราวนี้ในมือเนี่ยมีปืนมาด้วย
จากนั้นนายบอลก็เดินตรงเข้ามาหานายดาเลย
แล้วหนึ่งในกลุ่มของนายบอลค่ะกระโดดเข้ามาล็อกคอนายดาจนล้มลง
จังหวะนั้นแหละค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจังหวะนี้แหละค่ะ
คือจังหวะที่นายบอลจ่อยิงเนี่ยยิงไปแล้วจ่อยิงนายดา คาที่ตรงนั้นเลย
แล้วก็ยังยกปืนมาหาในตูนด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นนายบอลก็วิ่งหลบหนีไป
นี่ที่เราวงไว้ให้เห็นเนี่ยคือปืนที่อยู่ในมือนะคะ
คนที่ใส่เสื้อสีดำนี่แหละคือในบอลใต้
ไปฟังเสียงเพื่อนรุ่นน้องของนายดากันหน่อยค่ะ
ที่เราไปเนี่ยเราไม่ได้จะไปหาเรื่องเขาคือเราก็ไปการไปป้องปราม
เพราะว่าเขาก็พวกเยอะเราก็พวกเราก็ไปกันแค่ไปดูแลพี่เราแค่นั้นเอง
ทางพวกผมก็ไม่ได้มีวงอาวุธปืนอะไรไป
คือเหตุการณ์นี้มันมันไม่ควรเกิดฮะเพราะจริงมันคุยกันได้
มันคุยกันได้เพราะคุยกันมาสองรอบแล้วรอบนึงแล้วไงอย่างเงี้ย
มีแต่เขามาใส่มาถีบพี่ผมก่อนแต่ครั้งแรกอะ
คือประเด็นมันเรื่องจากการต่อรองราคานั่นแหละของแต่ละคู่แต่ละยก
แต่ละไฟล์อะนะคะทีนี้ความคืบหน้าด้านคดีค่ะ

สารก็อนุมัติออกหมายจับบอลใต้แล้วนะคะ
แล้วก็ติดตามตัวผู้ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดี

วันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ